คุณผู้ชมฮะคดีสะเทือนขวัญที่นายแจ๊บเนี่ย
ฆ่ายัดถังลูกเลี้ยงวัยสิบสองปีเป็นเด็กหญิง
นะครับค่าโบกปูนยัดถังน้ำแข็งก็แน่นอนฮะ
ในคดีนี้นะครับตำรวจสามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
มัดแน่นแล้วว่านายแจ๊บเป็นผู้ก่อเหตุ
ส่วนคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ตั้งแต่การทำร้ายเด็กเด็กตายจนกระทั่งฆ่ายัดถังเนี่ยนะฮะ
ก็คือมิ้นท์ซึ่งเป็นแฟนสาว

คุณผู้ชมฮะเมื่อวานมีกล้องวงจรปิดตรงนี้นะฮะ
เราต้องเซ็นเซอร์หนักเพราะว่าเป็นภาพสะเทือนใจ
เพราะว่าตัวฝ่ายชายหรือว่านายแจ๊บ
ใช้ไม้เบสบอลตีไปที่ร่างของเด็กหญิงวัยสิบสองปีหรือลูกเลี้ยง
เด็กมีอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติ
จากนั้นนะคุณผู้ชมฮะก็ลากร่างของเด็กมาตรงข้างหน้า
เมื่อวานมีคลิปนี้คลิปเดียวที่เป็นหลักฐาน
แต่ทีนี้ครับตำรวจได้หลักฐานจากภาพวงจรปิดมุมในบ้านทั้งหมดแล้ว
คุณผู้ชมฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ว่าเด็กแน่นิ่งไปแล้วนะครับ
ปรากฏว่าตัวนายแจ๊บก็ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พยายามที่จะอุ้มเด็กเอามือของตัวเองไปอังที่จมูกของเด็ก
เด็กไม่หายใจแล้วจับเด็กยกขึ้นมา
พยายามยกเด็กขึ้นมาเหมือนจะทำให้เขาหายใจได้อีก
พยายามปั๊มหัวใจเห็นไหมฮะจังหวะปั๊มหัวใจ
โดยมีทั้งนายแจ๊บแล้วก็นางสาวมิ้นเห็นเหตุการณ์แล้วก็ช่วยกันทั้งหมด
หลังจากนั้นนายแจ๊บตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อรู้ว่าเด็กปั๊มหัวใจไม่ขึ้นแล้วนะครับ
แจ๊บเนี่ยกอดเมียกอดนางสาวมิ้นร้องไห้เสียสติ

เหตุการณ์ตัดไปเพราะทั้งสองคนออกจากบ้าน
จะไปขอยืมเลื่อยขอยืมถังน้ำแข็ง
และสุดท้ายคุณเขาไปซื้อถังน้ำแข็งจนกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะแล้วเห็นผ้าสีชมพูข้างหลังไหม
ตรงนู้นตรงก่อนเข้าครัว นายแจ๊บเป็นคนเอาผ้ามาคลุมร่างเด็ก
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นไปเอาถังน้ำแข็งกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
เอาร่างของเด็กไปไว้ที่ข้างหลังบ้าน
แล้วก็นั่นแหละครับก่อเหตุการณ์ยัดถัง
คุณผู้ชมฮะเป็นภาพที่ตำรวจได้ทั้งหมดแล้ว
เป็นหลักฐานวงจรปิดภายในบ้านนี้นะครับ
เมื่อคืนตำรวจคุมตัวของนายแจ๊บผู้ก่อเหตุมาสอบสวนที่สนบางเขน
นายแจ๊บนะฮะตอนที่เดินเข้าห้องสอบสวนเนี่ยนะครับ
นักข่าวรุมร้อมเลยพยายามถามนะ
ว่าทำไมถึงทำกับลูกเลี้ยงแบบนี้
บอกฮะบอกว่าที่ต้องทำเพราะเด็กดื้อ
พอเด็กดื้อชอบขโมยของ
ของที่จะขายของออนไลน์นี่แหละครับ
ทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ถามว่าทำไมถึงต้องเอาไม้เบสบอลตีน้อง
เขาบอกครั้งอื่นไม่เคยนะเอาไม้อื่นตี

ใช่ถามว่าจะฆ่าหันศพเด็กหรือเปล่า

คุณที่ไปยืมเลื่อยเพื่อนยืมอะไรเนี่ย

เขาบอกอยากให้หายไป

นี่คือเมื่อคืนนะภาพที่ทางนักข่าวเนี่ย

ขณะที่พาเขาเข้าห้องสอบสวน
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นทั้งคืน
ก็ต้องอยู่ในห้องขังของสถานีตำรวจใช่ไหมครับ
เมื่อคืนนายแจ๊บถูกคุมขัง

เดินวนไปวนมาหลายรอบ
แล้วก็ลงตัวลงนอนเอามือไก่หน้าผาก
ภาพที่ห้องขังแล้วฮะนี่ภาพที่ห้องขังนะครับ

สิบเวรต้องเฝ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างใกล้ชิด
ใช่เพราะว่าคือจะกระพริบตาไม่ได้เนื่องจากอะไร
เนื่องจากว่าก่อนหน้าที่ตำรวจจะคุมตัวได้อะ

ใช่บอกว่าพี่จะไม่อยู่พี่จะผูกคอ

พอคุมตัวอยู่ในห้องขังแล้วแจ๊บจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ใช่นะก็เห็นอาการเครียดอยู่ในห้องขังแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะพอตอนเช้าล่าสุดนี้นะ
พนักงานสอบสวนนำเอกสารเข้าไปให้นายแจ๊บเซ็น
แล้วก็เตรียมที่ที่จะคุมตัวออกจากห้องคุมขัง

จะนำมาสอบปากคำเพิ่มเติมโดยละเอียดอีกครั้ง
ระหว่างการคุมตัวออกมาสอบสวน
ผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามอีกนะ

ตอนที่เดินอยู่นักข่าวก็จี้ไมค์จี้ไมค์ถาม
เช้านี้นักข่าวพยายามถามอีก
อยากจะขอโทษวิญญาณเด็กไหม
อยากจะขอโทษแม่แท้หรือว่าครอบครัวของเด็กไหม
เจ้าตัวพูดหรือไม่พูดแล้วให้คุณผู้ชมไปฟังหน่อยนะฮะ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

แจ๊บก็แบกถังน้ำแข็งแล้วเอาขึ้นรถขับ ถังน้ำแข็ง
สีน้ำเงินนี่แหละครับ คือไปซื้อในช่วงเช้าของวันที่
สองกรกฎาคมแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเอาถังน้ำแข็งกลับ
ไปที่บ้าน ครับ คุณผู้ชม นี่ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้ตอนนี้
นะจะเห็นภาพกล้องวงจรปิดใหม่ๆทั้งนั้นเลย ทั้งหมดของเหตุ
เอามาประติดประต่อกันแล้วต่อเป็นจิ๊กซอให้คุณผู้ชม
เห็นเลยว่าพฤติการของแจ๊บและมิ้นท์เนี่ยเป็นยังไง นี่ฮะ
ก็เอาถังน้ำแข็งมาถึงบ้านแล้วนะก็เอาถังน้ำแข็งไปที่
หลังบ้านเพื่อไปอำพรางศพคุณผู้ชมฮะตำรวจประติดประต่อวงจร
ปิดได้ทั้งหมดแล้ว ภาพหลักฐานครบถ้วนทั้งแจ๊บและมิ้นอยู่
ในเหตุการณ์ทุกขั้นตอน ใช่ค่ะก็นี่แหละหลังจากนี้เนี่ยมิ้น
ก็คงจะรอดยากแล้วนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมตัดภาพมามาที่ ครับ
อุทัยธานีหน่อยเพราะว่าที่อุทัยธานีเนี่ยก็มีการนำศพ
น้องเอน่ะไปถึงเรียบร้อยแล้ว ญาติญาติรับศพมาประกอบพิธี ครับ
ที่วัดสังกัดรัตนคีรีนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัย
แม่แท้พยายามจะขอดูใบหน้าของลูกนะ แต่เปิดมาก็ไม่
ไม่ได้เห็นเพราะว่าต้องมีการห่อให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าร่าง
ของเด็กก็คือขออภัยจะเน่าแล้ว คือไม่ใช่การห่อผ้าขาวธรรมดา
ต้องเป็นพลาสติกแล้วก็ซีลไปแล้วค่ะ คุยกับแม่น้องเอนะแม่แท้
ของน้องบอกว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วตัวคุณแม่ทำงานที่กรุงเทพแล้ว
หลังจากนั้นน่ะ แม่ของเธอเนี่ยนะป่วยติดเตียงทีนี้เธอก็เลยตัด
สินใจลาออกจากงานกลับไปอยู่ดูแลคุณแม่ที่จังหวัดอุทัยธานี
เป็นพี่สาวของ อดีตสามีของเธอทีนี้ก็มารู้ว่าอะมิ้นท์เนี่ยครับ
ไปมีแฟนใหม่เข้าไปอยู่ในบ้านด้วยก็คือในแจ๊บนะคะ
ทีนี้คุณแม่ของน้องเอบอกนะว่าเคยชวนน้องเอกลับมาอยู่ด้วยกัน
กลับมาอยู่ที่อุทัยแต่ว่าน้องเอก็ยืนยันว่าจะอยู่ที่กรุงเทพ
เรียนหนังสือที่นั่นเพราะว่าก็เหมือนกับสนิทกับมิ้นท์แล้วอะ

ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าน้องเอเนี่ยคือติดมิ้นท์คือติดป้า

เขาดูกันตั้งแต่เด็กดูแลกันตั้งแต่เด็ก
ก็เลยติดป้าไม่ยอมกลับมาอยู่กับแม่เลย
ค่ะแม่บอกนะบอกว่าลูกสาวเคยโดนทำโทษเวลาที่ดื้อ

แต่ว่าคือการโดนจนเสียชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่ไง
แล้วแม่ก็ไม่ยอมแน่นอนเรื่องนี้ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
ไม่ถูกอะนะหนูถามแค่ว่าฆ่าลูกหนูทำไมแค่นั้นเอง ทำไมไม่ ไม่อยากเลี้ยงหรือว่าโมโหอะ ส่งลูกหนูกลับหนูรับได้ลูกหนูอะบอกแค่ว่าจะไม่เลี้ยง ไม่ต้องมาตีไม่ต้องมา
คุณผู้ชมคะนอกจากได้ไปคุยกับคุณแม่แล้ว
ได้ไปคุยกับคุณตาของน้องเอด้วยนะคะ

ใช่ค่ะพระละออพอทราบข่าวว่าหลานเนี่ยเสียชีวิตช็อกมากนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมีการบำเพ็ญกุศลศพหลานสามคืน
แล้วพอหลวงตาเนี่ยเห็นสภาพศพเห็นห่อศพหลานเนี่ย
ตาบอกว่าหดหูมากไม่คิดนะว่าหลานจะอยู่ในสภาพแบบนี้
แล้วมีคนใจร้ายทำร้ายหลานแบบรุนแรง
คือหลวงตาบอกแบบนี้บอกว่าถ้าเลี้ยงหลานไม่ได้เนี่ย
ก็ทำไมไม่บอกแม่เขาล่ะให้แม่เขาไปรับมาอยู่
ทำไมถึงต้องฆ่าแกล้งแบบนี้ทุบตีกันแบบนี้

ทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่ามีหลักฐานครบถ้วนในคดีนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำอีกก็คือเรื่องของตามควบคุมตัวของมิ้นท

ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในทุกขั้นตอนนะครับ